เย้
เข้าตลาดกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้เวลาเช็คราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันแล้ว
มาดูราคาตลาดกลางของเราวันนี้นะคะ

หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ

ผักบุ้งจีนค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
มะนาวค่ะลูกละ ห้าจุดหก บาทนะคะ
ผักชีไทยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้อยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม